เวียสุกลวัฒน์โพสต์ภาพโพสต์ภาพหนึ่งเป็นรูปพี่แมวนะคะ
และใต้ภาพก็ประมาณว่าให้กำลังใจหายเร็ว
ก็เลยสงสัยไปว่าเอ้ยแทนตัวเองหรือว่าเรียกเบลล่าว่าแมวจ๋าหรือเปล่า
เป็นแบบพี่แมวจ๋าอะไรอย่างนี้ คุณ พี่แมว จ๋าอะไรอย่างเงี้ย

ฉันนึกภาพพี่เวียแล้วเรียกเสียงเสียงสองกับเบลล่านึกไม่ออก
พี่เวียของเราไงคะโพสต์รูปลงภาพแมวลงอินในไอจี
แล้วก็ช่วงเวลาที่น้องสาวคนสนิทนะอย่างเบลล่ารานี
ถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะมีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร
แบบพอดิบพอดีแม่ช่างเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ
เรื่องเนี่ยมาโยงกันตรงนี้ค่ะตรงที่แคปชั่นใต้ภาพน้องแมวเหมียวนี่แหละค่ะ
เพราะหนุ่มเวียเขียนว่าพี่แมวจ๋าเป็นกำลังใจให้นะครับ
นี่ขนาดไม่บอกตรงนะคะว่าเป็นกำลังใจให้ใคร
ลอเวอร์ค่ะยังเข้ามาคอมเมนต์แซวกันแน่นไอจีเจ้าตัวเลยค่ะ
ก็ถ้าหากว่ากำลังใจจากพี่แมวจ๋าในภาพนี้
หมายถึงการที่หนุ่มเวียส่งกำลังใจไปให้สาวเบลล่า
จริงงานนี้นะคะนางเอกสาวสวยคนของเราเนี่ย
คงอาการดีวันดีคืนแน่เลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ย

ผลอันตราซาวน์ช่องท้องไม่พบอาการผิดปกติค่ะ
ล่าพักอีกหนึ่งวันก็น่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วล่ะค่ะ
เออพี่แมวจ๋าเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
มีความน่ารักมุ้งมิ้งระดับสิบให้กันไปเลยสิบเต็มสิบ เต็ม ค่ะ

ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นล้อเล่นคนทั้งบ้านนี่สะดุ้งเลยนะคะ
เออไหนดูซิมีลงมีไลน์ส่งมาบ้างไหม ยังยัง
ยังเขาไม่กล้าบอกออกสื่อกันหรอกนะคะ